เอาล่ะช่วงนี้เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวที่จังหวัดสุโขทัยไปดูตลาดย้อนยุคนะครับ
ที่นี่เขาบอกเลยว่ามีเงินให้เรียกน้องมีทองให้เรียกพี่
แต่สำหรับตลาดแห่งนี้มีเบี้ยให้เรียกป่า
ว้าวป๊าขาป๊าขาไปไหนคะ
สุโขทัยครับเพราะว่าใกล้จะถึงเทศกาลสำคัญของคนไทยนะครับ
เทศกาลลอยกระทงที่จะจัดขึ้นทุกวันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่ง

นี่แหละครับขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองนะครับ
หลายพื้นที่เขาก็จัดงานยิ่งใหญ่แน่นอนครับ
ที่นี่ก็จัดยิ่งใหญ่เหมือนกัน
เขามีนี่เลยตลาดวิถีไทยแบบย้อนยุคครับในชื่อตลาดแลกเบี้ย ใช่แล้วครับ ตลาดแลกเบี้ย
เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมภายในงานประเพณีลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟที่จังหวัดสุโขทัยนะครับ ภายในงานเนี่ยภายในตลาดแห่งนี้เขาจะแลกเบี้ยกัน
ทางจังหวัด จำลองวิถีชีวิตตลาดของชาวสุโขทัยแบบโบราณ ยังไงอะ
ที่เห็นอยู่ในถุงเนี่ยเห็นไหมไม่ใช่วัตถุมงคลนะครับ

ก็คืออัตราเงินตราในสมัยก่อนที่เขาใช้ในการซื้อของกัน
สมัยก่อนอาจจะเป็นเปลือกหอยเป็นหินเป็นเงินพดด้วง

ใช่แล้วครับแบบนั้นเลยครับเปิดมานี่เห็นไหม
นี่แบบนี้แหละที่เขาเรียกว่าเบี้ยนะครับ

เขาก็จะมีกำหนดอัตราเงินเอาไว้ไปแลกเลย

แบบนั้นอารมณ์แบบนั้นเลยครับไปแลกเอาเงินสดไปแลกเบี้ยมา
จากนั้นก็นำเบี้ยไปซื้ออาหารหรือว่าสินค้าภายในงาน
ก็นักท่องเที่ยวนะครับรวมไปถึงคนรุ่นใหม่
เขาก็จะได้รู้ว่าเบี้ยเนี่ยเขาใช้แทนเงินในสมัยโบราณยังไงนั่นเอง
ทางจังหวัดสุโขทัยนะครับเขาก็ได้จัดสรรเลยครับ
อาหารที่มีรสชาติอร่อยและขึ้นชื่อของทางจังหวัดนะครับ
รวมถึงอาหารโบราณกว่าห้าสิบร้านค้ามาจำหน่ายในพื้นที่
โอ้โหเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มของอร่อยของดีทั้งนั้นเลย
แล้วก็ต้องแต่งตัวชุดไทยมาแบบนี้ด้วยไหมคะ?
ใช่ครับจะได้แบบกลมกลืนกับสภาพตลาดแบบย้อนยุคแบบนี้นั่นเองนะครับ
แล้วนอกจากนี้อีกหนึ่งไฮไลท์ของงานนี้นะครับเขาเปิดตัวแล้ว
คือบรรดาสาวงามฮะ
ที่เข้าประกวดนางนพมาศในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นี้

มากันถึงห้าสิบคนครับ
เพื่อชิงถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะครับ
การประกวดนี้จะเริ่มต้นรอบแรกก็คือ
วันนี้ฮะวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนะครับ
และจะตัดสินในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนครับ
สำหรับเงินรางวัลผู้ชนะเลิศจะได้รับเงินรางวัลจำนวน

พร้อมกับมงนะเนี่ยมงมารอแล้วทีเดียวสวยงามจริง
เทศกาลลอยกระทงแบบนี้นะครับก็ไปลอยกระทงกันให้สนุกสนาน
แล้วก็ไปที่จังหวัดสุโขทัยนี่เขาจัดใหญ่จัดเต็ม
โอ้โหงานเขาจัดยาวไปสิบกว่าวันเลยเป็นสิบวันนะ
เป็นงานที่ทำให้เราได้ย้อนรำลึกถึงความหลัง
สมัยโบร่ำโบราณเขามีวิถีชีวิตอย่างไร
แล้วเราเองก็ยังได้คำนึงถึงพระคุณของพระแม่คงคาด้วย

เห็นแล้วเนี่ยอยากบอกเลยคุณผู้ชม
ขอไปลอยกระทงกับเธอได้ไหมในฐานะทูบเทียนก็ได้ฮะ